มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะที่หลายคนก็สงสัยกันอยู่นะในเรื่องของเตาเผาศพ
เพราะว่านะคะเพิ่งจะมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาออกมาว่าให้มีการควบคุมมลพิษ
เรื่องของการทำเตาเผาศพให้มันเป็นเตาเผาศพแบบปลอดสารพิษอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มันก็มีความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคสิบเอ็ดนครราชสีมา
คุณธนันชัยวรรณสุขค่ะก็ออกมาบอกว่าคือเตาเผาศพเนี่ยที่มีการประกาศให้เป็นแหล่งกำเนิดมลพิษ
เคยมีการประกาศเอาไว้จริงๆตั้งแต่ สิบเก้า ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ประกาศฉบับ ล่าสุด เนี่ย เป็นเรื่องของการปล่อยค่าความ ทึบแสง ค่ะ เพราะว่า ยิ่ง ร้อนๆอยู่เนาะยิ่งเผา ก่อนเถอะ
ก็คือจากเดิมเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปรับปรุงมาตรฐานให้เหลือไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
แล้วก็ภายในหนึ่งปีวัดต่างๆต้องเตรียมก่อสร้างปรับปรุงเตาเผาสองห้องเผาเป็นเตาเผาปลอดมลพิษให้เป็นไปตามมาตรฐานที่ กำหนดค่ะ เผาครั้ง หนึ่งนี่
ซึ่งที่ตามถ้าเกิดว่าในประเทศเราคุณผู้ชม ในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีวัดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่าวัด อันนี้ประมาณนะ
มีเตาเผาประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน กว่าเตาอยู่ในเขตเทศบาลเมืองในสัก แปดพัน เตาอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เตาเนี่ยจะอยู่นอกเขตเทศบาลเมือง
ทีนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาล่ะเขาบอกมีวัดอยู่ราวๆสักประมาณ สองพันสามร้อย วัดแล้วก็ในวัดเนี่ยจะมีเตาเผาศพประมาณ สองพันหนึ่งร้อย วัดนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเขาบอกว่ามีการปรับปรุงพัฒนาแล้วนะคะในเขตเทศบาลนครราชสีมา ยี่สิบ วัด ยี่สิบ เตาเผาเนี่ยเขาปรับให้เป็นเตาเผาปลอดมลพิษไปแล้ว สิบเอ็ด เตานั่นเองค่ะ
กับพระประชาชนทั่วไปและงดนำเฟอร์นิเจอร์สิ่งของต่างๆ
ที่มันไม่ได้จำเป็นใส่ลงไปในเตาเผาเพราะอะไร
เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งอื่นเนี่ยแล้วคุณใส่ลงไป
มันจะทำให้เกิดอะไรอะมันก่อเกิดมลพิษ
เพราะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ต้องมีการแจ้งไปยังผู้ผลิตโลงศพ
ไม่จำเป็นก็อย่าไปประดับตกแต่งพวกลวดลายพลาสติกต่างๆไว้กับโลงศพ
เพราะมันจะสร้างมลพิษเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ